แม่แม่จะจมน้ำ

ทำยังไงช่วยให้สุดดูข่าวนี้

แม่เป็นลมนานแล้วเหรอ

เอาคุม

ที่สัมพรานนครปฐมโอ้ตื่นเต้น
เด็กชายสี่ขวบยืนตัวสั่นงันงกอยู่หนาวอะ

พี่คนนี้ถอดเสื้อตัวเองนะคลุมให้น้องก่อน

จากนั้นมีพี่รายเดอร์พลเมืองดีอีกคนนึง
ช่วยโทรตามกู้ภัยนี่แล้วมาช่วยพี่คนนี้

แต่พี่ผู้ชายมองว่าเฮ้ยยังหายใจอยู่
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลสามพรานนครปฐม

จริงมีลุงคนหนึ่งเดินมาบอกเขาก่อน
ก็เลยวิ่งตามไปดูเห็นเด็กชายยืนชี้มือไปที่คลองนี่
แล้วแม่ของเขาหมดสติอยู่ริมคลองแบบนี้
เห็นท่าไม่ดีแล้วนะครับ
ก็เลยเรียกกู้ภัยมาประถมพยาบาล
แล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อให้น้องก่อนเดี๋ยวน้องจะปอดบวม
นอกจากนี้ยังพยายามช่วยติดต่อครอบครัวอีกนะ

บอกคุณแล้วคุณรู้จักญาติเขาไหม
พี่เขานะช่วยคนช่วยสุดไปตามหาญาติ

หรือสามีของผู้หญิงที่เป็นลมเมื่อกี้

บอกพี่รีบกลับมาเลยนะ
ช่วงเช้าวันนี้นะฮะคุณบอลเนี่ย
ยังนะเอาขนมไปเยี่ยมเด็กชายคนนั้นที่โรงพยาบาลนี่นี่
ไปเจอเด็กชายจำคุณบอลได้ด้วย

หน้าตาสดใสยิ้มแย้มเป็นปกติแล้วนี่

อ่าที่ คุณลุงขอบคุณครับยังขอบคุณแกยัง
ขอบคุณครับ เสื้อพี่อยู่ไหน

พี่ให้เลย พี่ให้เลยขอบคุณค่ะ

นี่นมกับขนม

ครับ แม่เขาอยู่ห้องไอซียูจ้า

เหมือนกำลังจะรู้ตัวนะ

กำลังมึนมึนอยู่
ข่าวนี้ให้ความรู้สึกดีจริงเลย
นี่ฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้พูดคุยกับนายนฤทธิ์สุขศิลปะชัยอายุสามสิบเจ็ดปี

บอกว่าเห็นคลิปแล้วนะครับนะฮะตกใจ
ตอนนั้นลูกชายนะครับคงกลัวมาก
คือพ่อยังบอกเลยไม่เคยเห็นลูกชายเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
ส่วนภรรยานะครับมีโรคประจำตัวคือโรคโลหิตจาง
คาดว่าตอนนั้นน่าจะเป็นลมหมดสติ
ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยเหลือ
ไม่งั้นนะอาจจะเกิดความสูญเสียขึ้นกับครอบครัวเขาก็ได้ครับ

ปกติผมเป็นคนหาผมไม่อยู่ครับ

คือเป็นแค่ช่วงวันที่เกิดเหตุ

ไม่ได้ครับโทรศัพท์เขาไว้ห้องหมดเลยสองเครื่อง
แล้วเราไม่แปลกใจเหรอไปไหนกันทำไมไม่กลับมาดูโทรศัพท์เลย
ก็ยังว่าผมโทรตั้งแต่เย็นกลางคืนแล้วก็เช้าอีกวันผมก็โทร

ส่วนตัวเรารู้สึกยังไงคือโชคดีไหม
ที่มีคนเข้าไปเจอเมียกับลูกเราตอนนั้น

ขอบคุณนะครับที่ช่วยครอบครัวผมไว้
เดี๋ยว ครั้งหน้าผมจะปล่อยให้ลูกเมียอยู่ลำพังแล้วครับ
ตอนนี้ก็น่าจะอาการดีขึ้นแล้วก็หายเสียขวัญแล้วนะคะ